คอแห้งไปหาอะไรอร่อยกินกันดีกว่านะพาไปทานอาหารจีนหน่อยติ่มซำ

ตะเกียบไปแล้วก็เตรียมเงินไป
แต่ว่าไม่ต้องเยอะนะเขาขายแค่เข่งละสิบบาทเท่านั้นเอง
แต่ว่ามีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ

ไปที่ร้านเทียนเทียนติ่มซำนะคะ
อยู่บริเวณด้านหลังสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น

ที่ร้านนี้เขามีให้บริการอาหารทุกชนิดนะ

อาหารตามสั่งเอ่ยอะไรอย่างนี้ก็มี

แต่ที่ได้รับความนิยมมากเนี่ยค่ะมันก็คือเมนูติ่มซำ
เพราะเขามีติ่มซำกว่ายี่สิบชนิด
เรียงรายสูงเป็นคอนโดแบบนี้ค่ะ
ซึ่งลูกค้าที่เข้ามานั่งในร้านปุ๊บเนี่ยนะ

ไม่ต้องคิดเลยว่าคุณจะเอาฮะเกา
นมจีบปูจีบกุ้งอะไรไม่ต้อง
เขาจะให้พนักงานยกคอนโดมาตั้งไว้แบบนี้คุณ
แล้ว ใครอยากจะกินอะไรก็เลือกกินเอา เซ็ตมาเลย

อันไหนชอบทานก็ทานไป
ถ้าอันไหนไม่ทานคืนได้ไม่เป็นไรนะ

ที่มันไม่เหมือนใครไม่มีที่ไหนทำแบบนี้
ก็เลยทำให้ลูกค้าชื่นชอบแล้วก็รับประทานกันแบบเนืองแน่นอย่างต่อเนื่อง น้องใบตอง
บางร้านเนี่ยที่เขาขายติ่มซำแบบนี้เขาก็จะมาเป็นรถเข็น
บางทีก็จะมาถามอาจจะมาถามลูกค้าเอาไหมเอาไหมเอาไหม
แต่เนี่ยไม่ต้องเลยจะเอาไม่เอาไม่รู้

คือบางที่เราต้องไปส่องหน้าตู้ใช่ไหม
แล้วก็จิ้มเอาอันนี้เอาอันนี้แล้วเขาก็จะนึ่งให้

แต่อันนี้เขายกมาเลยถ้าคุณอยากทานอะไรคุณทานไป
ถ้าคุณไม่ทานอันไหนคุณคืนได้หมดเลยนะคะ
เจ้าของร้านก็คือคุณอนุชิตชัยพา
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเอง
เป็นรุ่นที่สืบทอดกิจการมาจากคุณพ่อคุณแม่อีกทีนึง
แต่เดิมคุณแม่ของเขาเป็นเชฟอาหารจีน
อยู่ในพัฒนาคารชื่อดังในกรุงเทพเลยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้คุณแม่อายุมากขึ้น
ก็เลยผ่านมาเปิดร้านอาหารจีนขนาดเล็กด้วยตัวเอง
แล้วก็ให้บริการเมนูที่หลากหลายแบบนี้ในราคาย่อมเยาว์
เมนูติ่มซำของที่ร้านเนี่ยนะคุณเขาทำเองทุกอย่างทุกเข่งเลยนะ
แล้วก็จะเน้นไปที่ความสะอาดสดใหม่
แล้วก็เสิร์ฟร้อนพร้อมทาน ไม่มีการทำค้างเอาไว้แน่นอน ครับ
ราคาขายอย่างที่บอกค่ะคุณไม่ต้องเตรียมเงินสตุ้งสตังค์ไปเยอะเลย
ราคาเข่งละสิบบาทเท่านั้นเอง
เขาบอกว่าขายราคานี้มายี่สิบปีแล้วคุณ
จริง ไม่ขึ้นเลยยี่สิบปี ไม่เคยขึ้นเลยนะ

คือถ้าเกิดว่าเข่งไหนใครไม่ทานเขาไม่ได้คิดตังค์นะ

ใครที่อยากจะไปลองอร่อยแบบติ่มซำราคาประหยัดแบบนี้
แน่นไปด้วยคุณภาพแบบนี้ไปกันได้ที่ร้านนี้ค่ะ
เทียนเทียนติ่มซำนะคะที่ซอยขอนแก่นไทยแลนด์ถนนศรีจันทร์
อยู่ที่แยกชัยมหาจังหวัดขอนแก่น
ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่สิบโมงครึ่งไปจนถึงบ่ายสามโมง
หยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
หยุดวันอาทิตย์นะครับไปทานกันได้นะที่จังหวัดขอนแก่น

ร้านเล็กนะแต่ว่าของที่ให้เนี่ยใหญ่บึ้มเหมือนกัน